ที่ไม่อยากติดเกณฑ์ทหาร

ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับ

อะไรคุณเดี๋ยวนะอะไรล่วงลงมาไม้เหรอ?

เราเรียกคานที่รองรับหน่อยว่ารอด
พิธีนี้ทำก่อนพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะ
เอามีดไปถากไม้คานหรือที่เรียกว่าไม้รอดเนี่ย

พอได้มาเอาไปให้คนที่จะไปเกณฑ์ทหารพกใส่กระเป๋าไว้
ล้วงจับได้ใบดำใบแดงเนี่ย

แล้วท่องว่ารู้หลุดรู้รอดรู้พ้น
ท่องแบบนี้ในใจค่ะท่องในใจไป

จับได้ใบดำจริงด้วย

ทำพิธีแบบนี้แล้วเอาให้คนในบ้านไปค่ะ
เธอก็เลยโพสต์คลิปวิธีการทั้งหมดไปจนถึงผลลัพธ์

ชาวเน็ตหลายคนบอกเคยทำพิธีตามสูตรนี้เหมือนกัน
บางคนได้ผลไม่ต้องเป็นทหาร
แถมยังบอกว่าถ้าจะให้ดี
ไม้รอดห่อด้วยเศษผ้าถุง

ผ้าถุงนะจะทำให้ขลังมาก
แต่บางคนก็บอกขนาดทำพิธีใหญ่
ถอนถากไม้ก็ยังไม่รอด
จับใบดำใบแดงแบบนี้
มันขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ดวงใครจะได้รับใช้ชาติ

น่าจะทำให้สบายใจมากกว่าค่ะ

คือบ้านนี้จะหมดหรือเปล่าคนไปถ่าย

เดี๋ยวบ้านใครบ้านมันสิคะ อ๋อ